นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับไอ้พูดถึงผ้าลูกไม้ที่มีสีคล้ายเลือดผูกเอวไหม
ครับ อ่านะครับย้อนกลับไปดูที่บางแจ๊
กรรมธิการนะฮะล่าสุดสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ได้รับมอบผ้าลูกไม้ผืนนี้แล้วเอาไปตรวจสอบ
ว่ายี่สิบวันรู้ผลว่าใช่เลือดคุณแตงโมหรือเปล่า

คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา
ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
รวมถึงเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แถลงข่าวส่งมอบผ้านะฮะผ้าลูกไม้สีขาว
หลักฐานในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมครับ
เอาไปตรวจสอบตามขั้นตอนที่กฎหมายสามารถทำได้
เพื่อพิสูจน์ว่าผ้าสีขาวเปื้อนเลือดผืนนี้
ใช่ของคุณแตงโมหรือไม่
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐนะครับ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่า
ก่อนวันแถลงข่าวได้เปิดหลักฐานชิ้นนี้ดู
แล้วก็คุณหญิงหมอพรทิพย์สมาชิกวุฒิสภา

พบว่าผ้าผืนนี้มีคราบเลือดจริง

จับตัวเป็นก้อนอยู่บนผ้าแล้วกลิ่นแรงมาก
ส่วนผ้าไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะ
แต่อย่างไรก็ตามต้องส่งตรวจให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ
เกาะติดอยู่กับผ้า ดังนั้นมันก็จะเห็นได้ชัด แล้วก็มีมีเรื่องของของของของกลิ่น ที่ค่อนข้างแรงอยู่ แต่ว่าเราไม่ทราบว่าเป็น เป็นเป็นกลิ่นของส่วนอะไรนะครับ ก็คิดว่า ถ้ามองด้วยตาเปล่าทั่วไป
ก็มองเห็นว่ามันเป็นมันเป็นกระจุกของริ่มเลือดเนี่ยเอ่อ

อยู่ส่วนกลางของของตัวตัวผ้านั่นแหละ
คือหมายความว่าคำว่ากลางนี่หมายความว่า
ระหว่างช่วงเอวลงมาช่วงกลางลงมาช่วงปลาย
ผมยังจัดว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงกลางๆอยู่ครับ

เลือดที่ออกจากร่างกายมนุษย์
มันจะเป็นเลือดที่ออกตามธรรมชาติ
ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งจะแข็งตัวเป็นลิ่มเลือด
ในทฤษฎีคือ สี่ถึงสิบ นาที
แต่ถ้าออกอยู่ในน้ำ
มันจะเจือและไม่จับตัวกันเป็นริ่มเลือด

โรจน สุนันท์ท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับเลือดที่ออก จากร่างกายนั้น

คดีนี้เคยให้คำแนะนำกับนายอัจฉริยะไปแล้ว
หากรอยแผลที่พบบนขาขวาของคุณแตงโม

คราบเลือดย่อมติดอยู่กับเสื้อผ้าของคุณแตงโม
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
จะต้องยืนยันข้อที่จริงนี้ให้ได้
จากนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม